นอกจากประชาชนนอกจากเจ้าหน้าที่ในทุกหน่วยงาน
แล้วก็บุคคลในแวดวงวงการบันเทิง
บุคคลในแวดวงกีฬาก็ออกมาสนับสนุนโครงการเก้าคนละเก้า

หากไล่ตามเวลาและเส้นทางวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
บัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อดัง
ช่วงอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ถือว่าบัวขาวช่วยป้องกันตูนที่เริ่มมีอาการบาดเจ็บได้เป็นอย่างดี
เพราะแฟนก็ดึงบัวขาวไปเซลฟี่แทน
พฤศจิกายน สโมสรฟุตบอลประจวบ เอฟ ซี
นำโดยนายทรงเกียจลิ้มอรุณรักษ์ประธานสโมสร
เพื่อบริจาคเข้าโครงการเก้าคนละเก้า
ธันวาคม สโมสรฟุตบอลราชบุรี เอฟซี
นำโดยนางบุญยิ่งนิติกาญจนาประธานสโมสร
ก็ได้ร่วมบริจาคเงินหนึ่งแสนบาทให้กับคณะเก้าคนละเก้า
อกจากนี้ยังมีประชาชนทั่วไป
หน่วยงานและองค์กรต่างในจังหวัดราชบุรี

รวมแล้วกว่า สิบสอง ล้านบาท
ธันวาคม นายวิชัยศรีวัฒนประภา ประธานกรรมการ

ซึ่งทั้งคู่เป็นประธานและรองประธานสโมสร

จากนั้นหน่วยงานอื่นในเครือบริษัท
มอบเงินสมทบอีกรวมเป็น แปดสิบเก้า ล้านบาท
ก่อนที่นายอายวัฒน์จะสมทบทุนอีกรอบ
เพื่อให้ยอดบริจาคครบ หนึ่งร้อย ล้านบาท

ได้ร่วมวิ่งกับตูนในเซตที่สองจากปิ่นเกล้า
สิ้นสุดที่โรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์

ก็ออกมาร่วมวิ่งที่จังหวัดกำแพงเพชร

เหรียญทองวิวแชร์เรสซิ่งพาราลิมปิกเกม ห้า สมัย
และเรวัตตานะสองเหรียญทองวีลแชร์เรสซิ่งชิงแชมป์โลก สองพันสิบ

ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย
มอบเงินจำนวนหนึ่งเพื่อร่วมเติมเต็มโครงการด้วย
ธันวาคม สิบสอง นักยกน้ำหนักทีมชาติไทย
คว้าเหรียญจากกีฬาโอลิมปิกตั้งแต่ปี สองพัน ถึง สองพันสิบ
นำโดยเกษราพรสุตา ปวีณาทองสุข โสภิตาธนสาร
บริจาคคนละ หนึ่งแสน บาท รวมเป็น หนึ่งล้านสองแสน บาท
ให้กับตูนที่จุดพักอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
โดยทั้ง สิบสอง คนต้องการตอบแทนประเทศชาติ
หลังจากได้รับเงินรางวัลจากกีฬาโอลิมปิก
ซึ่งเป็นภาษีของประชาชน
ธันวาคม สมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย
ทรงนันทนาคำวงนักกีฬาหญิงทีมชาติ

และสุธิรักษ์รัตนประยูนอดีตนักกีฬาทีมชาติ
มอบเงินบริจาค สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ให้ถึงมือตูนที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย

ก็มีนักวิ่งระดับโลกส่งกำลังใจถึงตูนด้วย

ที่ยกย่องตูนในภารกิจเพื่อส่วนรวม
และเชียร์ให้ตูนก้าวข้ามขีดจำกัด

ที่วิ่งมาราทอนได้ใกล้เคียง สอง ชั่วโมงมากที่สุด
สถิติ สอง ชั่วโมง ยี่สิบห้า วินาที
ให้กำลังใจพร้อมยกย่องตูนว่าเป็นแรงบันดาลใจ
กับการวิ่งครั้งประวัติศาสตร์

ทันทีที่ตูนถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ตูนชื่นชอบ

ในการพิชิตภารกิจ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน